ช่วงนี้ไปดูที่จังหวัดสมุทรสาครนะฮะมีคนไปพบร่างของทามรกน้อย
เพศไม่ทราบเพศถูกทิ้งไว้ใต้สะพานแต่สภาพที่ไปเจอเนี่ยมันน่าเวทนา
ตัวเงินตัวทองกัดกินร่างของน้องแหว่งไปครึ่งหนึ่งแล้วคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ช่วงเย็นของเมื่อวานตำรวจและทีมแพทย์ของโรงพยาบาลกระทุ่มแบน
แล้วก็ทีมกู้ภัยมูลนิธิการกุศลสมุทรสาครเข้าไปตรวจสอบ
มีคนไปพบศพทารกแรกเกิดคือไม่ทราบเพศแล้ว
เพราะว่ามันถูกสัตว์เลื้อยคานเนี่ยกัดกินไป
จนตัวเนี่ยแหว่งไปหมดแล้วนะฮะถูกสัตว์เลื้อยคานเนี่ยกำลังกัดกินอยู่
แล้วก็น่าจะเป็นตัวเงินตัวทองแหละกัดไปแทะนะไปแทะ
ขาข้างขวาหายไปหนึ่งข้างร่างกายก็แหว่งไปเกือบครึ่งตัวแล้วอะครับ
แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นแบบนี้น่าจะเสียชีวิตถูกทิ้งแบบนี้
ประมาณสักสองวันแล้ว จากการสอบถามนายสมเกียรติจิละจิตะโลนะฮะ
เป็นผู้พบศพเด็กคนนี้บอกว่าเขาไปขุดหาไส้เดือนใต้สะพาน
อยู่ที่บริเวณใต้สะพานท่าจีนมันก็จะมีแหล่งหาไส้เดือนอยู่นะครับ
จะเอาไปตกปลาแต่ก็ได้เห็นถุงสีดำถุงหนึ่งเนี่ย
ถูกวางเอาไว้ในก่อย่าเขาก็เอกใจ
เพราะว่ามันมีกลิ่นเน่าเหม็นโชยออกมา
แล้วก็เห็นขาของเด็กเนี่ยโผล่ออกมาข้างหนึ่ง

เป็นขาแมวแมวตายคนเอาไปทิ้งหรือเปล่า
ก็เลยไม่แน่ใจก็เลยไปตามญาติเนี่ย
มาช่วยดูเป็นสักขีพยานซะหน่อยว่าเขาไปเจออะไร
พอไปเห็นอ้าวมันเป็นขาของเด็กทารก
ตกใจมากครับก็เลยรีบโทรแจ้งจำรวจเข้าไปตรวจสอบ
เมืองต้นก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นแม่ใจร้ายแม่ใจยักษ์นี่แหละ

หรือเป็นการทำแท้งอะไรก็ตามที

แล้วก็นำใส่ถุงไปทิ้งเอาไว้ใต้สะพาน

เพื่อติดตามหาตัวแม่ใจร้ายคนนี้

ถูกตัวเงินตัวทองแท้กินไปหมดนะครับ